มาตามความคืบหน้ากรณีนี้หน่อยนะครับ
กรณีที่นายบุญมาชนกวัฒนกุลอายุสี่สิบปี
เป็นเสมียนของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่ถนนช่างอากาศอุทิศ
เขาถูกกลุ่มชายชะกันสี่คนเข้ามารุมทำร้ายร่างกาย
ในสี่เนี่ยใช้ท่อนเหล็ก ตีร่างกายนะครับจนบาดเจ็บ
ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดก็จับไว้ได้หมด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เห็นไหม
มากันสี่คนนะครับ
คือสาเหตุเนี่ยก็มาจากการที่ภรรยาของนายบุญมาไปกู้เงินนอกระบบมาหนึ่งล้านบาทนะครับ
แล้วนายภรรยาของนายบุญมาเนี่ยก็หนีกลับบ้านต่างจังหวัดไป
กลุ่มนี้คาดว่าเป็นกลุ่มเจ้าหนี้มาติดตามหนี้

กลางวันแสกเนี่ยคนแถวนั้นเนี่ยโอ้โหตกออกตกใจ

เห็นไหม

คือจะให้ใช้หนี้แทนภรรยาที่ภรรยาไปกู้ไว้
เอาเป็นว่าถูกรุมซ้อมจนน่วม

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงวันที่สิบสี่ สิบห้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
วันนี้มีความคืบหน้านะครับโดยเมื่อช่วงสายวันนี้ที่สอนอดอนเมืองนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่เป็นเจ้าของคดี
นายบุญนาคหมอยาดีอายุห้าสิบเอ็ดปีมีอาชีพ ช่วยเมียขายอาหารตามสั่ง
อันนี้เป็นอาชีพเป็นอาชีพเมียเนี่ยขายอาหารตามสั่ง
แต่ว่านายคนนี้นายบุญนาคหมอยาดีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เขาบอกเขาอาชีพช่วยภรรยาขายอาหารตามสั่งอยู่หน้าเขตดอนเมือง
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสอนอดอนเมืองนะครับ
พร้อมกับเปิดเผยว่าวันนี้มามอบตัวหลังจากที่มีข่าวว่า
ตัวเองถูกหมายจับในข้อหาที่เป็นผู้บงการทั้งสี่คนในกล้องวงจรปิด
ให้ไปทำร้ายร่างกายนายบุญมาแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนปล่อยเงินกู้
ก็เลยต้องมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
โดยยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้เห็นกับการทำร้ายร่างกายอะไรที่เกิดขึ้นทั้งสิ้น
ที่มีสี่คนไปรุมทำร้ายร่างกายนายบุญมาจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
เขาไม่เกี่ยวข้องและไม่ใช่คนบงการและเขาก็ไม่ใช่แก๊งปล่อยเงินกู้
แต่ยอมรับว่ารู้จักกับน้องสี่คนที่ไปรุมทำร้ายร่างกายนายบุญมา
นี่เดี๋ยวฟังเหตุผลนะฮะ คือนายบุญนาคเนี่ยเขาก็ไปกับทางทนายความด้วยนะครับ
เขาก็บอกว่า ตัวเองเนี่ยถูกพาดพิงกรณีหาว่าเป็นแก๊งปล่อยกู้แก๊งปล่อยเงินกู้โหด
แล้วไปรุมทำร้ายนายบุญมาชนกวัฒนกุลอายุสี่สิบปีเสมียนคอนโด
ถนนช่างอากาศอุทิศในวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาซึ่งขอปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ยอมรับว่าเคยมีปากเสียงกับผู้บาดเจ็บเรื่องที่จอดรถเมื่อประมาณสองเดือนก่อน
เพราะว่าตอนนั้นตัวเองไปกินเหล้าที่คอนโดแล้วเอารถจักรยานยนต์ไปจอดลักษณะจอดขวางทาง
ก่อนที่ผู้บาดเจ็บจะมาเอารถของเขาไปซ่อนไว้ทำให้มีปากเสียงกัน
และก็บอกว่าทำไมถึงมีสื่อไปเสนอข่าวว่า ตัวเองมีส่วนรู้เห็น
จึงต้องมามอบตัวกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และไม่ได้เป็นแก๊งปล่อยกู้อย่างที่มีสื่อนำเสนอออกไปนะฮะ
เขาก็ยอมรับว่ารู้จักกับทั้งสี่คนเป็นรุ่นน้องที่ขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างย่านดอนเมือง
แล้วต่อมานะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทางนายบุญนาคเขาไปพบพนักงานสอบสวน
แล้วผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่ออกหมายจับไปก่อนหน้านี้แล้วสี่คนในภาพจากกล้องวงจรปิด
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสสี่คน
ก็มามอบตัวต่อนะครับโดยหนึ่งในสี่เนี่ยเขาสารภาพว่าที่ทำไปเนี่ย
เพราะว่าแค้นแทนพี่เพราะว่าพี่เขามีบุญคุณกับพวกผม
แล้วก็ทราบว่าผู้บาดเจ็บเป็นคนปากไม่ดีมาว่าคนที่ตนเคารพ
จึงลงมือกันรุมทำร้ายโดยพวกตนไม่เกี่ยวข้องกับแก๊งเงินกู้
ตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดอ่าซึ่งคำว่าพี่ของเขาก็คือนายบุญนาคอ่า
บอกว่าแค้นแทนเขาเลยไปจัดการนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทรังสรรค์สอนสิงห์รองภูมิกับการสอบสวนสอนอดอนเมืองบอกว่า
หลังจากที่ผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนเข้ามอบตัว
หลังจากที่ออกหมายเรียกไปในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับบาดเจ็บก็จะต้องสอบปากคำทั้งหมดก่อน
อัตราโทษเนี่ยมีโทษจำคุกถึงสิบปีมีวงเงินประกันคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ส่วนนายบุญนาคหมอยาดีที่มีข่าวว่าเป็นผู้บงการ
เป็นผู้ปล่อยเงินกู้โหดเนี่ยแล้วก็ให้ทั้งสี่คนไปทำร้ายร่างกายผู้บาดเจ็บนั้น
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องสอบสวนเอาให้ชัดก่อน
ก็ต้องดูจากพยานหลักฐานต่าง